ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้นะคะมาดูความคืบหน้า
เกี่ยวกับโควิดสิบเก้าในประเทศไทยกันหน่อยนะคะ
ลดลงลดลงจากเมื่อวานนี้
แต่ตัวเลขก็ยังติดหลักร้อยอยู่ดี

ไม่ถึงสิบอะ ตัวเดียวอะ เออ แล้วก็ถ้าเหลือศูนย์ได้เมื่อไหร่ก็คือดีที่สุด
ใช่นะคะส่วนประเด็นอื่นๆไม่ว่าจะเป็นอาการของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
วันนี้เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะคะรวมถึง วัคซีนโควิด สิบเก้า เดี๋ยวจะมาแล้ว

แต่ว่าประเทศไทยมีเจ็ดสิบล้านคน

นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินค่ะโฆษกสบคนะคะ
รายงานพบผู้ป่วยรายใหม่ สามร้อยหกสิบห้า ราย แยกติดในประเทศ สองร้อยห้าสิบ ราย
แรงงานต่างด้าว เก้าสิบเก้า และจากต่างประเทศเข้าสถานสถานกักกันโรคของรัฐ สิบหก ราย
ยอดผู้ป่วยสะสมตอนนี้ เก้าพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ราย
แต่มีข่าวร้ายค่ะเสียชีวิตเพิ่มหนึ่งรายนะคะ
รวมตอนนี้ผู้เสียชีวิตสะสมหกสิบหกศพค่ะ
ตอนนี้นะคะอัตราผู้ป่วยที่มันเพิ่มขึ้นตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
อัตราการเสียชีวิตมันก็จะเพิ่มตามขึ้นไปด้วย

ขณะนี้ประเทศไทยมีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า รอบใหม่กระจายอยู่ ห้าสิบหก จังหวัด
เมื่อวานนี้จนถึงวันนี้ตัวเลขจังหวัดยังไม่เพิ่มขึ้นนะคะ
ยังคงอยู่ที่ห้าสิบหกจังหวัด
แต่ความชันของกราฟผู้ป่วยมันสูงขึ้นเรื่อย
คุณหมอบอกว่าถ้าชันขึ้น ห้าสิบถึงหกสิบ องศา
จะพบผู้ป่วยเยอะขึ้นเยอะขึ้นมาก
เช่นเดียวกันนะคะการใช้โรงพยาบาลก็จะมากขึ้นด้วย
คุณหมอก็เลยเป็นห่วงนะคะว่าโรงพยาบาลที่มีอยู่ตอนนี้
จะสามารถรับมือตัวเลขที่มันจะเพิ่มขึ้น
ในลักษณะกราฟที่มันชันแบบนี้ได้หรือไม่ค่ะ
ทีนี้มาดูนะคะประวัติผู้เสียชีวิตรายล่าสุด
รายที่ หกสิบหก ของประเทศไทยค่ะ
เป็นผู้ชายนะคะอายุหกสิบสามปีอาชีพคือขับรถรับส่งแรงงาน
ประเทศเพื่อนบ้านในพื้นที่สมุทรสาคร
มีโรคประจำตัวอยู่แล้วค่ะความดันโลหิตสูง
ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่อายุทยา
วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมปีที่แล้ว อาการป่วยเริ่มมีนะคะ
สังเกตตัวเองเพราะมีไข้ไอมีน้ำมูกด้วย
ไปรักษาที่โรงพยาบาลในสมุทรสาคร
ตอนนั้นออกซิเจนในเลือดต่ำมากค่ะแค่ร้อยละหกสิบเจ็ด
เอ็กซาเรย์ปอดพบว่าเกิดการอักเสบด้วย
คุณหมอจับตรวจโควิด สิบเก้า เลยสรุปไปเจอโควิด สิบเก้า จริงๆค่ะ
วันถัดมาอาการที่เพิ่มขึ้นคือ
หอบเหนื่อยต้องใส่ท่อช่วยหายใจแล้วนะคะ
แล้วก็ย้ายไปอยู่ห้องผู้ป่วยหนัก
ธันวาคมอาการแย่ลงทันทีค่ะ
มีอาการไตวายรักษาด้วยการฟอกเลือดทุกวัน
และหัวใจวายเฉียบพลัน
กระทั่งวันที่ห้ามกราคมหัวใจหยุดเต้นค่ะทีนี้
พยายามช่วยแต่ร่างกายไม่ตอบสนองแล้ว

เสียชีวิตวันที่ห้ามกราคมช่วงบ่ายโมงแปดนาทีค่ะ
ขณะเดียวกันนายแพทย์ทวีสินเปิดเผยว่า

กระจายตัวออกไปเพิ่มมากขึ้น
เพราะสมุทรสาครเป็นแหล่งอุตสาหกรรมอาหารทะเลอาหารสำเร็จรูป
มีโรงงานมีแรงงาน
โดยพบว่ามีโรงงานขนาดไม่เกินสองร้อยคน

ส่วนขนาด สองร้อยถึงห้าร้อย ประมาณ สองร้อยยี่สิบหก โรงงาน
และขนาดที่ใหญ่มากก็คือ ห้าร้อยถึงห้าพัน คน

รวมแล้วประมาณหนึ่งร้อยโรงงานนะคะ
กระทรวงสาธารณสุขก็ต้องเข้าไปดูแลไม่ให้เกิดการแพร่เชื้อ
อกจากนี้ยังมีตลาดมีที่พักของแรงงานต่างด้าว
ที่ตั้งเป้าไว้สามสถานที่ตอนนี้
จะต้องเข้าไปตรวจคัดกรองเชิงรุก
ไปฟังเสียงคุณหมอกันค่ะ
เอามาพลอตเป็นจุดๆๆๆเป็นกราฟเป็นดาวดาวดาวใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ
จะเห็นว่าพื้นที่ในการที่เราจะต้องเข้าไปอีกจำนวนมาก
เพราะฉะนั้นจึงนำมาสู่การวางแผนนะครับ

นี่คือตัวอย่างของเคสที่เกิดขึ้นที่สมุทรสาคร
เป็นเรื่องที่เราจะต้องต้องต้องช่วยกันนะครับ
แล้วก็จะต้องทำให้ให้ได้การควบคุมโรคจะสำเร็จได้
เกิดขึ้นจากพี่น้องในพื้นที่ช่วยกัน
แล้วก็คนอื่นๆก็จะได้ช่วยกันด้วยนะครับ ส่วนความคืบหน้าที่สมุทรสาคร

ตอนนี้มีการดำเนินการไปสองแห่งเรียบร้อยแล้วค่ะ

ก็ยังมีความไม่พอใจเกิดขึ้นอยู่

เพื่อรองรับคนจากจังหวัดสมุทรสาคร
เข้ามาในรักษาในพื้นที่

บอกว่าอยากให้ทุกคนเห็นภาพรวมมากกว่า
ว่าจริงแล้วเนี่ยมันมีเรื่องดีเกิดขึ้นนะ
อย่างหลายคนน่าจะเห็นในเฟซบุ๊คกันแล้วนะคะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพันท้ายนรสิงห์
ปรับปรุงเป็นโรงพยาบาลสนาม
รองรับคนได้เป็นพันราย
เพราะคนสมุทรสาครจะดูแลสมุทรสาครด้วยกันเองได้อย่างดี
แล้วก็ยังมีอีก สี่ถึงหก พื้นที่ที่มีคนสมุทรสาครเนี่ยเสียสละให้กันเองด้วย
ก็ไม่เป็นไรถ้าสมมุติว่าจังหวัดอื่นยังไม่พร้อม

ตอนนี้ในสมุทรสาครเองก็มีหลายคน
อยากจะช่วยกันดูแลพื้นที่ของตัวเองนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
ทีนี้อยากจะบอกถึงความจำเป็นหน่อย
สำหรับการตั้งโรงพยาบาลสนามค่ะ
คือเรื่องนี้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องเตรียมจริง
ในการรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ไม่แสดงอาการนะคะ
อย่างนี้ต้องมานอนริมถนนบ้างนอนในที่ที่มันไม่ใช่ที่เหมาะสมไม่ใช่ที่นอนที่รักษาคนไข้บ้าง
มันก็เป็นอันตรายทั้งต่อตัวผู้ป่วยเองแล้วก็คนใกล้เคียงที่ไม่ได้รับการดูแลด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลสนามจะเป็นสิ่งที่เราต้องคุ้นชินกันแล้วนะ
แล้วก็เราก็ต้องพยายามทำให้มันเป็นพื้นที่ที่ดีในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
คือต้องบอกแบบนี้ว่าการมีโรงพยาบาลสนามเนี่ยตรงนั้นคือที่ที่ปลอดภัยนะคะ
เพราะว่าคนที่เข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ยก็จะไม่มีทางแพร่ออกมาให้กับคนที่อยู่ด้านนอกหรอก
เพราะว่าตรงนั้นคือการมีมาตรการที่คุมเข้มที่สุด
มีทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็มีทั้งการควบคุมโรคที่ดี
ดีกว่าการที่เราควบคุมเองด้วยซ้ำเพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญมาทำให้

อืมช่วยกันนะคะ ค่ะส่วนอาการนะคะของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
หลังจากที่ท่านติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากการลงพื้นที่ทำงานอย่างหนัก
ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิริราชหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปแล้วนะคะ
อาการเนี่ยถูกเปิดเผยโดยนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณบดี
แพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ
บอกว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแล้วโดยเฉพาะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา
แนวโน้มดีขึ้นนะคะแต่ยังคงเป็นห่วงการทำงานของปอดค่ะ
ที่ผ่านมานะคะก็คือวันที่ห้ามกราคมเมื่อวานนี้
กลับมาใช้ เครื่องช่วย หายใจ กลับมานอน คว่ำในการเจิดทราบ ปรับเปลี่ยน กับผม เพราะว่า
ทำให้ระดับออกซิเจนตลอดวันดีขึ้น
วันนี้ค่ะเปลี่ยนการรักษานิดหน่อย
คือทดลองให้นอนท่าหงายเพื่อดูประสิทธิภาพการทำงานของปอด
ยังคงเหลืออยู่ว่ากลับมาทำงานได้ดีมากน้อยแค่ไหน
และจะเริ่มเปลี่ยนมาให้อาหารทางสายยาง
เพื่อให้กระเพาะอาหารกลับมาทำงาน
บีบตัวได้ตามปกติจากเดิมที่ให้อาหารทางสายเลือดนะคะทางเส้นเลือดนะคะ
ซึ่งการทำแบบนี้จะทำให้อวัยวะต่างกลับมาทำงานได้อย่างปกติ
ตอนนี้ไข้ไม่มีแล้วค่ะแนวโน้มถือว่าดีขึ้น
และถ้าอาการดีขึ้นต่อเนื่องแบบนี้
เตรียมถอดเครื่องช่วยหายใจเร็วนี้
ถือว่าเป็นข่าวดีของผู้ว่าสมุทรสาครนะคะ

ตอนนี้ดีขึ้นตามลำดับเช่นเดียวกัน
หลังจากเข้าสู่การรักษาเป็นวันที่ห้า
และเตรียมหยุดยา ฟาวิพิราเวียเร็วๆนี้นะคะ
ส่งกำลังใจไปให้ท่านทั้งสองด้วยนะคะ